ว่าลูกจ้างคนนี้ให้มาทำงานด้วยนะ
ทำงานมาสี่ห้าเดือนก็ดูเป็นคนขยันดูตั้งใจ
จนเพิ่มค่าแรงให้แต่เอ๊ะสังเกตว่า
ทำไมชอบเข้าไปในห้องทำงานส่วนตัวของนายจ้าง
แล้วมันมีเรื่องของเงินทองที่มันหาย
สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมค่ะพอรู้ว่าอ้าว
นี่คนที่อุตส่าห์ไว้ใจร้ายที่สุด
ขโมยตังค์ไปตอนจับตัวได้เดี๋ยวดูกันหน่อย
ลูกจ้างยกมือไหว้ขอโทษ
แล้วก็มีทั้งรับแล้วก็ปฏิเสธเอาลองฟังค่ะ
ทั้งกราบทั้งกอดเลยนะฮะ
มันแบบว่าเขาไว้ใจมดใจอะนะ
โอ้โห นี่ลูกจ้างที่ก่อเหตุ นี่แหละ
ทั้งยกมือไหว้ทั้งกราบและทั้งไปกอดนายจ้าง
ใช่ค่ะเนี่ยเพื่อที่ต้องการจะขอโทษ
แล้วคนที่เป็นนายจ้างอุตส่าห์ไว้ใจ

ชื่อว่านางสาวรุ่งอายุสี่สิบเอ็ดปีโอ้โห คือสารภาพแหละว่าขโมยเงินไปนะ
สาบานด้วยว่าที่เอาไปไม่ได้เอาเป็นหลักแสนนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีตังค์ของนายจ้างหายหลักแสนไง
แต่ว่านางเสารุ่งคนนี้เธอบอกว่าเอาไปร้อยยี่สิบไม่ได้เอาไปถึงหลักแสน
แล้วก็ขอไม่ให้นายจ้างเนี่ยเอาเรื่องลูกฉันยังเล็กบอกกับนายจ้างแบบนี้
ส่วนในจ้างเนี่ยนะคะก็คือเสื้อสีชมพูกับลูกสาวอีกคนนึงคือนางสาวอำพรเสื้อสีฟ้าเนี่ยนะ
คือลูกสาวบอกแบบนี้แม่ของหนูเนี่ยนะ ให้ค่าจ้างนางสาวรุ่งคนงานคนนี้ปกติค่าแรงวันละสามร้อยห้า
แต่ก็สงสารไงเห็นว่านางสาวรุ่งมีลูกเล็กใช่ไหม
ก็เลยเพิ่มค่าจ้างให้อีกร้อยหนึ่งต่อวันเลยนะคุณผู้ชมเป็นวันละสี่ร้อยห้าสิบ
แล้วทำงานมาตลอดห้าเดือนนางสาวรุ่งก็ขยันดีแหละไว้ใจได้
แต่เอ๊ะทำไมนางสาวรุ่งชอบเข้าไปในห้องทำงานส่วนตัวของเธอนะ
อันนี้แปลกแล้วต้องจับตารอดูหน่อยเห็นเลยค่ะว่ากำลังหยิบตังค์ออกจากกระเป๋าเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเอามาใส่กระเป๋ากางเกงของนางสาวรุ่งน่ะ
พอโดนจับได้เท่านั้นแหละนางสาวรุ่งก็ยอมรับว่าไอ้ร้อยยี่สิบขโมยจริง
แล้วก่อนหน้านี้เอาไปอีกรอบนึงเอาไปเท่าไหร่สามร้อย
แต่ตอนห้าเดือนที่ผ่านมามันเคยมีเหตุการณ์เงินหายหลักแสนฝีมือรุ่งแน่ๆเธอทำใช่ไหม
รุ่งบอกว่ายังไงรุ่งเขาปฏิเสธค่ะ

บอกว่าหนูขอสาบานเลยหนูไม่ได้เอาเงินแสนไป

ต่อให้เธอเอาไปร้อยเอาไปสามร้อย

เพิ่มตังค์ให้เพิ่มค่าแรงให้วันละร้อย

ตามกฎหมายต่อไปนะคะ และที่กราบที่กอดไป